ท่านผู้ชมครับเรื่องของเลือกตั้งผู้ว่ากอทม
วันนี้ชัดเจนแล้วนะครับหลังจากที่หลายคนลุ้นกันอยู่ว่า
ท่านผู้ว่าหมูป่านะท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากร
ท่านจะลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือไม่
มีข่าวว่าพักพลังประชารัฐเนี่ยพร้อมจะสนับสนุน
ปัจจุบันท่านผู้ว่านโรงศักดิ์เนี่ยเป็นผู้ราชการจังหวัดปฐุมธานีนะครับ

วันนี้ผู้สื่อข่าวได้เจอกับผู้ว่านโรงศักดิ์นะครับ
วันนี้ที่ปฐุมธานีมีงานแถลงข่าวเปิดงานท่องเที่ยวของจังหวัดปฐุมธานี
ก็เลยได้สอบถามความชัดเจนเรื่องนี้
และนี่เป็นครั้งแรกที่ผู้ราชการจังหวัดปฐุมธานีท่านณรงค์ศักดิ์เนี่ย
ท่านได้บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ชัดเจนที่สุดนะครับ
โดยบอกว่าไม่ขอลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากอทมนะฮะ

หนึ่งก็คือเรื่องคุณสมบัติก่อน
เนื่องจากคุณสมบัติเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ครบ
ผู้ที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากอทมต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพอย่างน้อยหนึ่งปี
แต่เป็นผู้ว่าเนี่ยไปอยู่จังหวัดไหนทะเบียนบ้านก็ต้องไปอยู่จังหวัดนั้น

สองก็คือ ท่านนรงศักดิ์ยืนยันว่า
ต้องการทำงานรับราชการในตำแหน่งผู้ราชการจังหวัดเนี่ยจนเกษียณอายุราชการ
หรือว่าเติบโตในเส้นทางของกระทรวงมหาดไทยเส้นทางราชการก็แล้วแต่
อาจจะไปถึงอธิบดีถึงประหลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้
สามไม่ถนัดเกี่ยวกับเรื่องการทำงานในกรุงเทพ
ที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนของปัญหามากกว่า
ฟังเสียงท่านนะฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อสวมหมวกราชการเราก็ยังอยากจะสวมหมวกราชการให้ดีที่สุด
และความภาคภูมิใจของราชการที่ดีที่สุดก็คือ
การเดินจากราชการไปอย่างเกษียณอายุและสง่าผ่าเผย
นั่นคือความตั้งใจ intention จริงๆมีคนเคยถามผมเหมือนกันว่า
แล้วหลังจากชีวิตราชการแล้วจริงอยากไปไหน

วันนี้ความตั้งใจก็ยังอยากจะเกษียณราชการ
แล้วก็ยังอยากสอนหนังสืออยู่เสมอ
วันนี้ทะเบียนบ้านของนายนรงศักดิ์

เลขที่หกถนนเทศปฐุมตำบลบางปรอก
อำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี นะครับ
ถ้าอยู่ตรงนี้ณวันนี้เราเชื่อว่า
คุณสมบัติเป็นไปไม่ได้
ก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายคน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายคนที่
พยายามจะทาบทามพยายามจะชวน
พยายามจะ ให้เกียรติเราในตรงนั้น
เพราะผมเชื่อว่าการที่เราได้มีคนมาถาม
หรือมีคนแม้แต่ประชาชนกลุ่มหนึ่ง
ก็ยังบอกว่า ให้อยากให้ผู้ว่าไปช่วย ที่กรุงเทพ
ตรงนี้ถือว่าเป็นเกียรติยศอย่างสูงที่ได้รับเกียรติตรงนั้น
แต่ในอีกมุมนึงถ้าบอกว่าผมมาอยู่ปฐุมแค่สองเดือน
แล้วผมเลือกไปทำงานที่อื่น
ผมจะตอบพี่น้องประชาชนชาวปฐุมธานีได้อย่างไร
ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์นี่อายุห้าสิบหกปีนะฮะ

ค่ะซึ่งท่านก็ตอบชัดเจนดีนะคะ
ใช่ครับส่วนพักพลังประชารัฐโฆษกภักดิ์บอกว่า
ยังไม่ได้มีมติที่จะเสนอใครชิงตำแหน่งผู้ว่ากรทมนะครับ

ขณะเดียวกันพักเพื่อไทยวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีมติชัดเจนว่าไม่ขอส่งผู้สมัครลงชิงตำแหน่ง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในนามของพรรคเพื่อไทย
แต่ผู้สมัครสอกรเนี่ยจะส่งครบทุกเขต
วันนี้ประชุมพักนี่มีการต้อนรับคุณจตุรนฉายแสง
และคุณสามารถแก้วมีชัยอดีตสมาชิกพรรคเนี่ย

พักประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานมีการเปิดตัวไปเรียบร้อย
ที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากอทม.
วันนี้ก็ประชุมกับ ว่าที่ผู้สมัคร สมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือว่าสกเขตห้าสิบเขต
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่แล้วไปดูปัญหาเรื่องของน้ำท่วมน้ำกัดซะในพื้นที่ฝั่งทนก่อนเลยเป็นงานแรก
ไม่ใช่งานแรกในตำแหน่งผู้ว่ากรทมนะ งานแรกของว่าที่ผู้ว่า
ส่วนจะเลือกตั้งเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวรอฟังทางคอรมอลอีกครั้งนะฮะ ครับ นะคะ